ไปดูเรื่องนี้หน่อยนะคะทุกคนที่ได้ฟังก็บอกว่าหูยมันตกใจมันน่าตกใจมันน่าช็อกมาก
แต่พอฟังไปเอ๊ะจากช็อกเริ่มรู้สึกแปลก
เรื่องของเรื่องคือมีพลเมืองดีคนหนึ่งไปเจอคุณลุงวัยหกสิบปีอะค่ะ
นั่งอยู่ริมถนนมอเตอร์เวย์ตรงรอยต่อระหว่างชนบุรีกับฉะเชิงเศร้า
แล้วสภาพแกคืออย่างที่เห็นเนี่ยคือไฟคลอกทั้งร่างประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์

นี่ยันหน้าตาหมดเลยนะเนี่ย
ใช่ไงคะเขาก็ตกใจก็เลยรีบโทรแจ้งให้กู้ภัยสว่างอุทยานธรรมสถานพานทองเข้ามาช่วยเหลือ
นี่คือลุงวิชานะคะแกอายุหกสิบปี
ถูกไฟคลอกเป็นแผลทั้งตัวอยู่ตรงบ่อปลาเก่าริมถนนมอเตอร์เวย์ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็รีบประถมพยาบาลเบื้องต้นและนำตัวส่งโรงพยาบาลพานทองเลย
ถามลุงบอกลุงนี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมไฟไหม้อะไรขนาดนี้
ลุงแกก็พูดวกไปวนมานะบอกแกเป็นชาวตำบลนาป่า
ถูกคนไม่รู้จักพามาแล้วจุดไฟเผาฆ่าให้ตายแต่แกวิ่งหนีออกมาจากกองไฟได้ค่ะ แล้วลุงมาตรงเนี้ยลุงมาได้ไงนี่ ไปนึงไปนึง บ้านอยู่นี่เหรอ ไม่ได้อยู่นี่ แล้วรู้ไหมว่าใครพามานี่
เราส่งทีมข่าวลงตรงจุดเกิดเหตุนะคะยังเห็นว่ามีเสื้อผ้าของลุงอะ
ถูกไฟไหม้ทิ้งอยู่ริมถนนมีร่องรอยกองไฟที่เป็นต้นเพลิง
แล้วตอนทีมข่าวไปถึงอะค่ะไฟยังไหม้อยู่เลยพี่อุ๋ย
ยังมีไฟลุกไหม้เป็นวงกว้างอยู่เลยนะคะเนี่ยเห็นไหมตรงดำดำนี่นี่ตอนทีมข่าวไปถึงไฟ
เราก็คุยกับพลเมืองดีที่เป็นคนเจอคุณลุงคนแรก
บอกว่าขี่รถผ่านมาเห็นลุงนั่งอยู่ข้างทางสภาพนี่ไฟไหม้ทั้งตัวเลย
อยู่ตรงนี้แล้ว แล้วข้างในเนี่ยมีมีเหตุการณ์นี่เป็นไงอะ
ไม่รู้ผมเห็นออกมาก็นั่งอยู่ตรงนี้แล้วอะ คือลุงนั่งอยู่ตรงนี้แล้ว
ข้างในเนี่ยมีมีควันไฟเนี่ยควัน
ไฟมาจากอะไรอะพี่ ก็ไม่รู้เหมือนกันมีถังน้ำมันไหม้อยู่แล้วก็ไฟไหม้อยู่ตรงคอเนี่ยจุดหนึ่ง อ๋อคือพี่ผ่านทางมาเห็น ใช่ที่
ถามกู้ภัยนะคะกู้ภัยก็เล่าบอกว่า

สภาพคือถูกไฟคลอกประมาณห้าสิบ
มีกองเพลิงที่มีแกลลอนน้ำมันอยู่ริมบ่อปลาเก่า แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ของลุงจอดอยู่ริมบ่อด้วย ชาวบ้านก็บอกว่าปกติจะเห็นลุงวิชาเนี่ยแกแต่งชุดรปภขี่รถผ่านหน้าบ้านทุกวันเช้าเย็น ก็คิดว่าน่าจะทำงานอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมแถวนั้นแหละ เพราะมันไม่มีโรง
แล้ว และที่เกิดเหตุก็เป็นของนิคมอุตสาหกรรมด้วย
แต่ทีนี้พอบอกว่าจุดเกิดเหตุมีแกลลอนน้ำมัน

ลุงแกอาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือพลาดอะไรเองหรือเปล่า
ไม่ได้มีการถูกหลอกอุ้มมานั่งเผาอะไรหรือเปล่า
ใช่ผ่านไปผ่านมาทุกวันเนี่ย
มาเมื่อเช้านี้เมื่อเช้าจะไม่เห็นไม่ได้ไม่ได้ทันสังเกตแก
แต่ช่วงเย็นประมาณห้าโมงกว่า
ป้านั่งจะนั่งคุยกันตรงริมกำแพงเนี่ย

ก็แปลกใจเหมือนกัน ก็ยังไม่
แกไปแกไปจุดไฟได้ยังไงตรงนั้น

เป็นไปได้ไหมว่าไปเผาปงเผาป่ามีคนไปเผาป่าบ่อยไหม มัน

แถวนั้นมันก็พอแบบว่าเพื่อหาหนูหาอะไรเขาคงจะไอ้นี่กันมั่งอะ

เขาบอกว่ามันมีกองไม้อะแก
ก็ยังน่าสงสัยมันอะไรกันแน่

ปรากฏว่าลุงวิชาแกขี่มอเตอร์ไซค์มาคนเดียว

ตำรวจก็เลยให้น้ำหนักไปที่ประเด็นอุบัติเหตุ
ทำร้ายตัวเองนะคะแต่ก็ยังไม่ได้ตัดประเด็นถูกคนอื่นกระทำทิ้ง
แล้วก็ยังไม่มีญาติของคนเจ็บมาแสดงตัวด้วยเอาเบื้องต้นเอาตอนนี้
เอาให้อาการลุงแกดีขึ้นก่อนเพราะว่าเท่าที่ฟังมาตอนนี้
อาการแกค่อนข้างสาหัสเลยค่ะ